คุณสองคนรวมไปถึงคุณผู้ชมหน้าจอด้วย
สารภาพมาซะดีว่าที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีเพราะว่าอะไร

ตอบเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่าโอปป้าเขาหล่อ
แต่บอกเลยว่างานนี้โอป้าหล่อจริงค่ะ
แต่เป็นโอปป้าเก๋คุณผู้ชมนะฮะ
เป็นคนไทยนี่แหละแต่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา
บอกเลยว่ายกหน้าใหม่เป็นนุ่มเกาหลี
แล้วบอกเลยว่าโอปป้าคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
โดนเรื่องยาเสพติดหนักแน่

ตำรวจยกมือ ยกมือ

ไป เอามือมือมาหลัง แต่ยังมีเบส ชื่ออะไร โอเคโอเค ชื่อจริง จอเจมิน ใส่กุญแจมือก่อนพี่ ดีครับ จองจีนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ป้าอยู่ไทยกี่ปีเนี่ยพูดไทยชัดเชีย
ก็เขาไม่ใช่คนเกาหลีคุณผู้ชมนี่
คือเป็นนาทีที่ตำรวจป้องกันปรับและปราบปรามยาเสพติดนะคะ

จู่โจมเข้าจับกลุ่มตัวนายจีมินช้อง

ชื่อเดิมเขาชื่อว่านายสหรัฐสว่างแจ้งอายุยี่สิบห้าปีแล้ว
นี่สองห้าห้าเจ็ดหน้าแบบนี้ปัจจุบันแหมหน้าเรียวเพลียวกระชับขึ้นเยอะเลยนะ
ก็นี่แหละค่ะเพื่ออะไรอำพรางการติดตามจากเจ้าหน้าที่
บุกไปจับกลุ่มตัวที่ห้องพักคอนโดชื่อดังแถวบางนากรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วไปเจอกับอะไรตำรวจยึดของกลางโทรศัพท์สองเครื่อง
ในการติดต่อสั่งนำเข้ายาเสพติดจากต่างประเทศ
แล้วก็ยึดทรัพย์สินอีกจำนวน ยี่สิบสอง รายการนะคะ
นายจีมินช้องนี่นะคะหรือว่านายสหรัฐค่ะ
โอป้าจีมินเนี่ยเขามีหมายจับสารอาญาเพราะว่าเป็นนักค้ายาเสพติด ตัวใหญ่เลยนะ
จีมินซองนะฮะสั่งยาผ่านดาร์กเว็บค่ะ
โอนจ่ายด้วยบิตคอยน์ต้นต่อการแพร่ระบาด
ของแบบเขาบอกว่าเป็นยาเสียสาวยาอียาเลิฟอะไรพวกนี้นะคะ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
หลบหนีแบบไร้ร่องรอยมาเป็นเวลาเกือบสามเดือนแล้ว
สายสืบแหมสายสืบก็เก่งเหมือนกัน
ไปเป็นคนส่งยาของโอปป้าเก๊เข้าไปเป็นสาย
สมัครแบบนี้ไงถึงตามตัวได้ถึงรู้
ถูกต้องนะก็เลยรวบรวมหลักฐานรวบตัวโอปป้าจีมินได้สำเร็จค่ะ
พอนำตัวไปสอบสวนโอปป้าเก๊คนนี้สารภาพตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าพื้นเพแล้วจริงเนี่ยไม่ใช่เกาหลีเกาใจที่ไหนหรอก
เป็นคนบางกอกน้อยนี่แหละแล้วก็บอกว่าอ้างว่าเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนหน้าเพราะว่าอะไรอยากจะเป็นโอปป้าจริงที่เกาหลีใต้นะฮะ
ส่วนที่ว่าโอปป้าเก๊เป็นนักค้ายาคนสำคัญเลยเพราะอะไร
เขามีคอนเนคชั่นนำเข้ายาเสพติดจากทั่วโลกนะ
ล่าสุดเห็นบอกสั่งยาอีมามากถึงสามสิบกิโลกรัม
กำลังจะเข้าดินแดนไทยแล้วแต่เขาถูกจับซะก่อนค่ะ
หลังจากการสอบสวนนายจีมินนี่นะคะ
โอปป้าเก๊เนี่ยถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนหล่อแล้วกันคุณผู้ชมนะ